ท่านผู้ชมครับมีร่างทรงที่เขาเปิดสำนักรักษาโรคให้กับชาวบ้าน
เพจแม่ทัพลิงสามทับหนึ่งเนี่ยเขาเอาคลิปมาเปิดเผยเอาไว้

ตกลงแล้วร่างทรงคนนี้เนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เขาเรียกตัวเองว่าร่างทรงพญายมทูตนะฮะ
ก็มีลักษณะลีลาท่าทางเนี่ยหลายอย่าง
หนึ่งในนั้นก็คือสูบบุหรี่สูบบุหรี่ด้วยจมูก
เดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปที่เขาเผยแพร่กันนะครับ
นี่ฮะร่างทรงพญายมทูตคือสูบบุหรี่ยังไงก็ไม่ดีนะฮะ
อย่าไปเรียนแบบทำตามแต่นี่เขาใช้จมูกเลยนะฮะสูบเข้าไปนะครับ
แล้วเห็นข้างล่างนั่นเห็นไหมฮะเวลาที่ร่างทรงลงประทับร่างของผู้ชาย
รูปร่างทวมสมบูรณ์คนนี้เนี่ย
เขาจะยืนบนกระต่ายขูดมะพร้าวสีทองนี่
แล้วจะมีไม้ทงไม้เท้ามาให้ถือด้วย
นี่ฮะในพิธีก็โอ้โหเสียงอะไรเยอะแยะไปหมด
เปิดลำโพงลำโพงลูกศิษย์ลูกหา
จากคลิปนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เพจแม่ทัพลิงเนี่ยเปิดเผยอีกคลิปหนึ่งด้วย
ร่างทรงพญายมคนนี้เนี่ยหรือจะพญายมทูตก็แล้วแต่โอ้โหนี่
นี่ออกสเต็ปใหญ่เลย หน้าโต๊ะเส้นไหว้
มีท่าทางอย่างนี้ด้วยเห็นไหม
การร่ายรำไม่รู้องค์ไหนมาลงประทับร่างเนี่ยฮะทุกผู้ชมครับ
สองคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นในตำหนักเทวาลัยสถานวิมารยมโลก

เทวาลัยสถานวิมารยมโลกอยู่ที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เราก็เลยไปหาหน่อยไปถามหน่อยว่าเออตกลงแล้วยังไงกันนะ
เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับ
เปิดสำนักรักษาโรคให้กับชาวบ้านเนี่ย
คือร่างทรงคนนี้เป็นเจ้าของตำหนักเนี่ย
ชื่อว่าเต้นะฮะอันนี้ชื่อเล่น
ชื่อจริง รัชตะชานนท์นามสกุลสินยอด อายุ สี่สิบสาม ปี ค่ะ
เต้นะฮะเขาบอกเขาเป็นเจ้าของตำหนัก
และเป็นร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่

น้องเนเนติชาวน้องเนบอกเขาคือร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่
นี่นะฮะที่ตำหนักเนี่ยพอคุณเนติชาวไปดูเนี่ย
คือเขาก็บอกเขาก็ใช้บ้านของเขานั่นแหละนะ

ที่หน้าตำหนักนี่มีรูปปั้นเทพต่างนะมีเยอะแยะไปหมดนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่เนี่ย
ช่วงนี้ไม่อยู่ไปจังหวัดเชียงใหม่
สำนักอยู่ที่พิศนุโลก เราก็ไม่เป็นไรไปเชียงใหม่เราก็ไป
เราก็ตามไปหาที่เชียงใหม่นะร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่นะ
สุดท้ายได้เจอนะฮะนี่ครับ อ่าคนนี้เลย
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะตามหาจนเจอ
คุณเต้หรือว่ารัชตะชานนท์หรือร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่
คือเต้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
ที่มาทำไมต้องเป็นร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่
แล้วเวลาร่างทรงลงประทับร่างเนี่ยหน้าตาต้องขึงขังอย่างนี้
จะต้องเนี่ยคิ้วอย่างนี้ตาอย่างนี้เนี่ยหน้าตาต้องขึงขังอย่างนี้
เขาบอกว่าที่มาของพญายมครกใหญ่เนี่ยก็มาจากปกติ
เวลาเจ้าเสวยหมากหนึ่งคำจะใช้ใบพลูหนึ่งใบ
แต่ว่าเจ้าของเขาเนี่ยที่มาเข้าทรงเขาเนี่ยเวลาเสวยหมากหนึ่งคำเนี่ย
ต้องใช้ใบพลูถึงสามสิบใบเลยต้องใช้ครกโขลก
ก็เลยเป็นที่มาของท่านพ่อพญายมครกใหญ่ นี่ อย่างนี้นะฮะ อื ม
แล้วขณะเข้าทรงเนี่ยเขายืนยันว่าเขารู้ตัวทุกอย่าง
แต่มันเหมือนกับมันพูดอะไรออกมาไม่ได้ มันฝืนไม่ได้นะ ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่มาให้ทำพิธีเนี่ยก็เป็นคนที่ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย
การทำพิธีหลักของเขาจะทำพิธีแบบโบราณ
เรียกว่าการส่งกระบานทางสามแพร่งหรือห้าแพร่ง
เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเรียกง่ายก็คือการเลี้ยงอาหารพูดผีวิญญาณ
ให้พูดผีวิญญาณเหล่านี้ได้รับผลบุญ
หากอาการคนป่วยป่วยหนักถึงขั้นปางตาย
จะมีอีกพิธีหนึ่งคือพิธีเผาโรงศพ
หมายถึงการจำลองงานศพใช้หุ่นใส่ไปในโรง
เพื่อสะดอกเคราะห์ให้กับผู้ป่วยแล้วก็คนที่ดวงตก
หลังทำพิธีส่วนใหญ่คนที่มาหาจะหาย
อันนี้เขายืนยันนะเขาอ้างว่าจะหาย
ส่วนค่าครูเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้บังคับ
ขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาลูกศิษย์บางคนก็ใส่ค่าครู
เริ่มต้นตั้งแต่ร้อยบาทก็มีเป็นบุหรี่ก็มี
เป็นเครื่องบูชาต่างก็มียืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงใคร
คือถ้าหลอกลวงจริงเนี่ยป่านี้เนี่ยโอ้ย
เขาใส่ทองหนักเป็นร้อยบาทแล้วนี่นะฮะ
ทีนี้ไอ้ภาพที่เห็นต่างเนี่ยเวลาที่เขามีทรงมาประทับร่างเนี่ย
อย่างเห็นสูบบุหรี่ทางจมูกนะถามว่าทำไมต้องสูบบุหรี่ทางจมูก
คือเต้เนี่ยคุณเต้เนี่ยร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่เนี่ย
บอกว่าก็เพราะว่าเจ้าที่มาเข้าเนี่ยท่านสูบบุหรี่ทางจมูกไง
เขาก็เลยต้องสูบทางจมูกเวลาเข้าทรงก็ต้องสูบทางนี้
ต้องไปยืนบนกระต่ายขูดมะพร้าวสีทองเพราะกระต่ายเนี่ย
ทำมาจากไม้ขนุนฟ้าผ่า อ่าไม้ขนุนฟ้าผ่านะที่มาทำเนี่ย
กระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่ไม้ธรรมดานี่ฮะ
หนึ่งต้นเนี่ยทำกระต่ายได้แค่ตัวเดียวเขาก็เลยใช้กระต่ายขูดมะพร้าวเนี่ย
เหยียบ เพราะกระต่ายตัวนี้มีความพิเศษทำมาจากไม้ขนุนฟ้าผ่า
โอ้โหทุกอย่างเขามีเรื่องราวหมดเลยเนอะ มีที่มาที่ไป ถูกต้อง
อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ ที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลตอนนี้
คือทางร่างทรงท่านพ่อพยมครกใหญ่หรือว่าคุณเต้เนี่ยเขาบอกเขาไม่สนใจ
และเขาจะเป็นร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่ต่อไปเพราะเขาคือคนที่เป็นสื่อกลาง
ระหว่างมนุษย์กับพญายมอ่าถามว่าเอาวันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรา
อุตส่าห์ไปหาที่สำนักที่พิศนุโลก ทำไมสำนักปิดมาเชียงใหม่ซะได้
เขาบอกเขาไม่ได้หนีไปไหนนะไม่ได้ปิดสำนักหนีใครนะ
เขาไม่ได้มีความผิดอะไรเนี่ยเขามาที่เชียงใหม่เนี่ย
มาทำพิธีไหว้รถให้กับญาติ
ยัดเข้าไปในจมูก ถามว่าทุกวันนี้ผมอยู่ตามปกติผมก็สูบบุหรี่ แต่ผมไม่ได้สูบทางจมูก ครับ แต่เวลาเจ้ามาท่านสูบบุหรี่ทางจมูก เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่ไม่ขอพูดอะไรทั้งสิ้น จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบแล้วแต่คนจะคิด แต่ถ้าเขาคิดว่าผมเป็นคนที่ทำบุญสร้างกุศล แล้วก็ลงพญายมเนี่ย
เราต้องการให้คนอื่นเขารู้ว่าความดีคืออะไรความชั่วคืออะไร

ต่อไปนี้เราก็ยังจะทำเหมือนเดิมเนี่ย
เหมือนเดิมครับ ถามว่าทุกวันนี้สื่อจะออกไปแบบไหนก็ช่าง
ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมก็ไม่เปลี่ยนจะทำตัวแบบปกติ
เพราะว่าหนึ่งเราคิดว่าเราเป็นทองคำเผาไหม้ยังไงมันก็เป็นทอง
ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่ไปหาเขาแล้วล่ะใช่ไหม
ถ้าคิดว่ามีจิตศรัทธาหรือว่ารักษาหายอะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าใครคิดว่ามันมีความผิดปกติอะไรยังไงมันก็ต้องขึ้นอยู่กับหลักฐานต่าง
จนถึงตอนนี้ไม่ได้มีใครไปแจ้งความอะไรเขานี่ใช่ไหม เขาบอกเขาก็เขาก็จะเปิดสำนักของเขาต่อไป
คือชาวบ้านแถวสำนักทรงบอกว่าก็รู้จักกับเต้หรือว่าร่างทรงท่านพ่อพญายมครกใหญ่เนี่ย
เห็นมาตั้งแต่เด็กนะฮะปัจจุบันเขาอายุสี่สิบสามปีอย่างคุณลุงท่านนี้บอกเห็นตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าลุงนี่เขาเป็นเพื่อนกับพ่อของเต้ด้วยนะ นี่นะฮะแล้วบอกว่าเต้เนี่ยเขาเชื่อร่างทรงมานานแล้ว
เด็กเคยไปรับขันมาจากสำนักทรงแห่งหนึ่ง แล้วเริ่มจากนี่ก่อนเลยคุณเขมสอน
คุณลุงก็บอกเต้เนี่ยเขาเริ่มจากเป็นร่างทรงกุมารทองก่อนนะตอนเด็กเป็นร่างทรงกุมารทองก่อน
เป็นร่างทรงตั้งแต่อายุน้อย ใช่เขาบอกเขาเนี่ยเขาชอบร่างทรงตั้งแต่เด็ก
ไปรับขันมาเป็นร่างทรงกุมารทองก่อนจากนั้นก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อย
เป็นร่างทรงองค์เทพต่างจนปัจจุบันเนี่ยเป็นร่างทรงพญายม
ส่วนเรื่องคลิปที่ว่าไปทำพิธีแบบนั้นเต้นแบบนี้
คุณลุงท่านนี้บอกกับเรานะบอกก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน

คุณลุงก็มองว่าเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลเนอะ
แต่เวลาเขาทรงเวลาเขาเข้าแล้วเนี่ย
เขาอยากจะเอาบุหรี่ยัดในจมูกบางทียัดทั้งสองสองม้วนนั่น
ข้างละมนต์ก็มี ส่งมนต์ก็มีบางทียัดข้างเดียวก็มี
แล้วก็เขาก็ให้พอลูกศิษย์เขาแล้วก็ก็อ่า
น้องจะต้องเข้าใจว่าเวลาเขาเขาเล่นพินเคน

คนที่มีร่างนั้นก็จะออกมาฟ้อนลำ
แสดงว่าคุณลุงก็เชื่อหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับอันนี้เกี่ยวกับ

ลุงไม่มียึดติดในเรื่องนี้นะ
แต่ลุงคิดว่ามันเป็นที่พึ่งของทางใจของบุคคลในชนบทนี้